ไม่รู้เหมือนกันว่าสามเณรรูปนี้ท่านทำอะไรผิดถึงโดนท่านเจ้าอาวาสลงโทษซะ
มีร่องรอยแบบนี้เลยเต็มหน้าเลยคุณผู้ชมฮะนี่ด้านเดียวนะเดี๋ยวคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเลย ทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังบ้านของสามเณรกิติศักดิ์แสนป้องนะครับ
อายุสิบสามปีบ้านหินเกิ้งตะบนหนองย่าปล่องอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับ
สามเณรท่านยังนอนได้รับบาดเจ็บอยู่ในมุ้งในบ้านนะนะ
สภาพใบหน้ามีรอยแผลด้านซ้ายก็มีด้านขวาก็มีตาเขียวสองข้างเลย
ที่คอเนี่ยมีบาดแผลด้วย ท่านก็พยายามจะลุกขึ้นออกจากมุ้งนะครับ
ทั้งทั้งที่อาการท่านบาดเจ็บ สามเณรกิติศักดิ์นะครับ
เล่าให้กับทีมข่าวฟังบอกว่ามีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นนะครับวันที่สิบหกมกราคมที่ผ่านมานะครับ
ขณะท่านกำลังอยู่ในวัดนะครับทำงานอยู่ในวัดแห่งหนึ่ง
จู่ท่านเจ้าอาวาสวิ่งมาใช้คำว่าวิ่งมาเลยนะนี่คุณผู้ชมนะ
เราทำภาพ ให้ดู วิ่งมาแล้วทำร้ายทำอะไรบ้างท่าน ค่ะ อืม
ทั้งเตะทั้งต่อยกระทืบนะฮะตอนนั้นพยายามขอร้องให้ท่านเจ้าอาวาส
เถอะท่านหยุดเถอะท่านแต่ท่านก็ไม่สนนะครับ
กระทำจนพอใจแล้วก็เดินจากไปส่วนสามเณรเจ็บระบมทั้งตัวครับ
ส่วนสาเหตุอะ ท่านบอกท่านไม่รู้ฮะ ไม่รู้คิดว่าคงไม่พอใจ
เรื่องการทำความสะอาดมั้งนะครับแต่ที่ผ่านมาสามเณรท่านบอกว่า
ท่านก็ทำดีมาตลอดนะไม่รู้สาเหตุจริงครับ
ผมนั่งอะ แล้วเขาอะรีบวิ่งมาใส่ผมเลยครับ
วิ่งวิ่งทั้งเอามือมาต่อยแล้วเท้ามาถีบเลยครับ
เขาต่อยกันกี่ครั้งครับ ไม่รู้ครับเยอะอยู่ครับ
คิดว่าน่าจะไม่พอใจผมนะครับ ทำงานไม่พอใจผม
เรื่องทำความสะอาดโบสถ์ครับ อ้าวคุณผู้ชมคุณวราพร
ค่ะ ไม่ใช่แค่สามเณรรูปนี้เท่านั้นแล้วที่ถูกทำร้าย
สามเณรรุ่นพี่และอดีตสามเณรอีกหลายรูปนะครับ
ก็เคยถูกเจ้าอาวาสท่านนี้ทำร้ายเหมือนกันอ้าว
บางคนถึงขั้นหูฉีกจนต้องย้ายที่เรียนนะครับ
ลองฟังเสียงดูฮะ ท้ายทอยครับไม้ มันตีท้ายทอยครับ
ไม้ กิ่งไม้ น่าจะเป็นต้นไฮหรือต้นไทรนี่ครับ
โดนตีท้ายทอยตรงหัวนะครับ ตรงท้ายทอยหนึ่งครั้งครับ
นอกนั้นก็โดนด่า เห็นบอกว่ามีเพื่อนที่สมัยเรียนสามเณรด้วยกันนะ ที่โดน ครับ
หนักที่สุดจนถึงขนาดหูฉีก ยังไงครับ ครับใช่ครับเป็นไปเย็บ
ท่านก็อยากให้ย้ายไปอยู่วัดศรีวิชัยครับผมตั้งแต่ตอน
เอาล่ะคุณผู้ชมต่อมาพระครูอุดมธรรมเจ้าคณะอำเภอหนองหิน
แล้วก็นายประสงค์ทองประท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลย

ไปที่วัดศรีหนองหินเนี่ยไปถามข้อที่จริงจากพระอาจารย์สุพรรณแก้วมงคลท่านเจ้าวาด
ที่ถูกพาดพิงที่ถูกกล่าวหาผมต้องใช้คำนี้ก่อน นะครับ ค่ะ
ท่านยอมรับ อ้าว ท่านยอมรับว่าลงมือทำร้ายจริงครับ
แต่ไม่ได้เตะต่อยหรือกระทืบแบบที่ถูกกล่าวหา ที่ทำไป
ท่านว่ายังไงนะฮะเดี๋ยวลองฟังท่านเจ้าอาวาสอธิบายหน่อยครับ ที่เกิดขึ้นก็น่าเสียใจ ด้วยความที่ โม
ก็เลยเนี่ยเอามือเนี่ยไปไปตบเณรอ่าแล้วเผอิญว่ามือข้างหนึ่งเราจับมือของเขาไว้เขาเขาก็หลบเขาก็ดึงทีนี้ก็หกล้มอาตมาก็ล้มไปตามเรื่องการกระทืบการอะไร
รื่องต่อยอาตมาไม่ต่อยอาตมาตบเออทีนี้เรื่องการกระทืบอาตมาเนี่ยไม่ได้กระทืบเลย ด้วย ความ ที โมโหก็เลยเนี่ย เอามือเนี่ยไป ไปตบ เณร โอ้ยฟัง เสียง ท่านแล้วไม่ น่าเชื่อ่ ว่าท่านจะโมโหเลย นะ ครับ ท่านเจ้าวาดชี้แจงแล้วนะฮะ
คดีความตำรวจสพนหินระบุว่า
ท่านเจ้าวาดให้การบอกว่าเข้าไปสอบถามนะครับ
แต่เนรท่านไม่ตอบก็เลยทำร้ายร่างกายไป
ส่วนเนรผู้เสียหายนะครับเดี๋ยวต้องให้สหวิชาชีพมาร่วมสอบถาม
ขณะที่การลงโทษขึ้นอยู่กับนะครับใบรับรองแพทย์นะฮะ
ต้องดูว่าบาดเจ็บแค่ไหนนะครับแล้วก็จะออกหมายเรียก
เจ้าอาวาสมารับทราบข้อกล่าวหาเช่นเดียวกับบทลงโทษทางสงฆ์ครับ
เบื้องต้นท่านเจ้าอาวาสที่ก่อเหตุมีโทษเล็กน้อยนะฮะทางสงฆ์ว่าแบบนั้น
ก็คือหรืออาจจะทำทันบนนะครับโทษสถานเบา
ซึ่งได้มีการตั้งคณะสงฆ์ขึ้นมาสอบสวนแล้วครับ